สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ต้อนรับสู่ข่าวใส่ไข่ยังอยู่กับดรอีเลฟเว่นอยู่
คนถูกหวยเราก็ดีใจด้วย
ส่วนคนถูกรับประทานล่ะฮะดร

แนะนำว่าให้คุณไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี

เชิญด้วยนะสามสิบเอ็ดใครว่างก็ไปได้เลยนะครับ
ตรงลานตรงหน้าพารากอนมีหนังสือสวดมนต์แจก ทุกอย่างนะครับ สวดมนต์ มีให้ กี่โมงถึงกี่โมงคะอาจารย์
ข้ามปีเราไปตั้งแต่สี่ทุ่มเพราะว่าบทสวดเนี่ยเรียงมาประมาณสวดประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง
แต่ไม่ใช่มาสวดแก้เคล็ดอย่างนั้นเราสวดเป็น สวดจริง สวดจริง
พอสวดเสร็จแล้วเนี่ยมีพระที่เชิญผมเชิญมาจากเหนืออีสานใต้
เพราะอยากให้คนต่างจังหวัดที่ไม่ได้กลับบ้านมา
คุณจะได้รู้สึกว่าถึงแม้เรายังอยู่กรุงเทพ
เรายังได้บุญและได้รับพรในภาษาท้องถิ่นของภาคตัวเอง
คืนไปแล้ว ถึงถึงถึงเที่ยงคืนไปแต่ว่ามาใครจะมา
มาตั้งแต่สี่ทุ่มเพราะว่ามาลงทะเบียนรับหนังสือสวดมนต์กัน
จันทร์ถึงพฤหัสก็หลังรายการเคารพทงชาติหลังรายการเดินหน้าประเทศไทย

แอปพลิเคชันดูกันได้เลยนะคะมายไทยรัฐค่ะ

เพราะฉะนั้นเราเจอกันได้ไม่ว่าจะรายการนี้หรือทุกรายการของทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

ราศีที่ที่บอกว่าดวงดีอย่างราศีกุมเนี่ย

ได้ จะได้เตรียมตัวไงซื้อทอง
รู้สึกใจเสีย
เราขอเริ่มที่ราศีกัญชัยกำเนิดพลอย
เอาทำไมล่ะ ราศีกรกฎ

เป็นเจ้าภาพของพระราหูในปีหน้าเลย
เจ้าภาพเลยเร็ว
ลาหูเข้าหลักคือเข้าที่กรกฎแล้วจิ้งไปโดนที่มังกร

ต้องเตือนแล้วคุณจะไปบอกคุณหนุ่มกัญชัยเขานะ

ออกขนาดนี้ไม่รู้เลย

คืออย่างมังกรผมบอกเขามีภูมิคุ้มกัน

มังกรเป็นราศีที่ทรหดอดทนที่สุด

น้ำเป็นน้ำเป็นปูเป็นปู จริงจริง นะครับ
คือผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงผู้ชายก็มีนิสัยเหมือนผู้หญิง
อาจารย์เหมือนเอาคุณหนุ่มกัญชัยขึ้นมาพูด
คือต้องบอกว่าเพราะดาวประจำราศีเนี่ยเป็นพระจันทร์
คือมีความละเอียดอ่อน
ตุกติกรุ่มยิ้มเหมือนผู้หญิงไง ใช่

คือเจอเรื่องหนักมาเยอะแต่กรกฎเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บบางที
มันมีไอ้นู่นไอ้นี่ ให้วิตก อ่าถูกต้องเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ย จะหน่อยรับประทานเข้าสิบรู้สึกร้อย ประมาณนั้น หนุ่ม
ก็ต้องย้ำว่าคือดาวเนี่ยไม่ได้
กลางปี แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งน้อยไปก่อน ต้นคือจริงๆ สิบสองเดือนน่ะ นั่น เออต้นต้นยังดีอยู่ สะสมบุญ
พระราหูอยู่กับเราแค่หกเดือนเองคิดอย่างนี้ ฮะ

ไม่มีใครที่ดวงดีสิบสองเดือนนะ
บางคนอาจจะดีแปดเดือนเก้าเดือนเจ็ดเดือนหกเดือนบ้างแต่อย่างราศีกรกฎเนี่ยโดนแปดเดือนเองไอ้โดนหกเดือนเองนะครับและอย่างที่ย้ำ
ถ้าคุณทำอาชีพที่เกี่ยวกับเดินทางต่างประเทศและโลกออนไลน์กำลังมาแรงเนี่ย ก็จะเป็นราศีที่โชคดีแต่ระวังเรื่องคดีความ
ลาหูที่เข้ากรกฎเนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดเรื่องการฟ้องร้องคดีความ

นะครับดังนั้นดังนั้นดูแลดีนิดนึงนะครับ
เรื่องความรักก็ต้องดูแลเพราะว่า กรกฎเป็นราศีอ่อนอืม
คือพอเวลาเจอพระราหูเนี่ยบางทีมันถูก วอกแวกได้ง่ายใช่ไหม

หรือว่าดารานักแสดงเนี่ยอย่างที่ย้ำว่าเจอพระราหูเนี่ยไม่ค่อยน่า

นะดารานักแสดงดูมันดักนะ
คืออะไรไม่ดีมากลับกลายเป็นให้คุณ เป็นเงาไงเนี่ย เราเจอ เป็นเงา
ต้องย้ำว่าพอเวลาได้ยินชื่อพระราหูอย่าไปกลัวนะ
คือจริงเขาเป็นดวงดาวที่เป็นในเชิงของวิทยาศาสตร์

ภาษาโบราณเขาเรียกว่าพระราหู

ทำบุญแสงสว่างนะครับไหว้พระนอน
นะครับ แล้วก็ออกกำลัง จ่ายค่าไฟให้วัด

ก็จะเป็นแบบคนที่แบบอยู่ในกีฬา อ่อนแรง อะแล้วสิงห์ล่ะคะ
ต่อไปราศีสิงศ์

ก็คุณมากกี้คุณบอยคุณโดมคุณอาเล็กธิระเดชเจนี่เทียน

คือราศีสิงศ์นี่เมื่อปีที่แล้วโดนหนัก
ปีที่ผ่านมาเนี่ยพระราหูเข้านะครับพระราหูเข้าแต่เนี้ย

คือถ้าคนใช้พระราหูในด้านที่ดีเนี่ย

ถ้าคุณเป็นนักกีฬาออกกำลังก็มดดำเนี่ยพระราหูเข้าเนี่ย ออกกำลังสุดฤทธิ์
เป็นบ้าออกกำลังกาย ชีวิตเปลี่ยนเลย

บอกเออไม่รู้เดี๋ยวคุณจะบ้าออกกำลังกายบอกเออก็จริง
มดดำเนี่ยจริงๆเลย ติด ทั้งปีเลยนะ

แล้วไปจับดัมเบลในซาวน่าผมไม่เข้าใจ ไปเล่นซาวน่า เฮ้ย ราศีสิงห์

ราศีสิงห์ดวงดีขึ้นเยอะนะครับ เป็นอันดับ หรอ

หนึ่งก็คือว่าการงานค้าขายดี
มดดำเนี่ยปีหน้าจะกลายเป็นล็อบบิจิสท์แล้ว
เพราะเวลาสีแห่งการเจรจาติดต่อ อาชีพที่ เลิศ ค้าอาวุธเลยแก
ถ้าเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นธุระจัดหา ทำไมได้ เป็นธุระจัดหา คล้ายๆ เป็นธุระจัดหา

เป็นราศีดาวรุ่งเพราะว่าการค้าขายดี
โอกาสโดดเด่นสมัครงานเริ่มต้นงานใหม่

คือไม่ต้องรอพระราหูออกนะเพราะว่าต้นปีมันมีดาวเข้ามาช่วย

ปีนี้คือมกราเลยเหรอต้นหรือว่าไปเมษา
มกราเลยนะครับพอครึ่งปีหลังยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแต่ว่าต้องย้ำนะครับว่า
พระราหูเนี่ยหมายถึงเงาดังนั้นเนี่ยถ้ามีความรักที่แบบเป็นเงาอยู่
พอมันออกไปปุ๊บเนี่ยชีวิตมันจะสว่างขึ้น
เปิดเผยไม่ได้ ต้องเปิดเผยเหรอที่เก็บเอาไว้ต้องเอามาเปิด สว่างแล้วสว่าง

นะครับ อย่าไปมีผัวบอกแล้วไม่เชื่อ

ฉันอยากมีคนก็ฟีปัว

หนุ่มกัญชัยเอาดวงไปแล้วไม่ยอมเอาส่งมาให้ฉันดู

ไม่ใช่ก็เอาดวงฉันไปดูแล้วก็ไม่ยอมบอกว่าฉันจะเป็นยังไง

สบายแล้วดีแล้วเดี๋ยวเบรกหน้านี่ก็จะมีต่อราศีกันตุล

ข่าวใส่ไข่ฮะเราไปต่อกันเลยดีไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ครับกัน
ราศี อ่านะครับนี่เป็นราศีที่จะรวยขึ้นในปีนี้ ราศีกัน
หวานเจมส์จิแพทย์นับประพา
นะครับรวยขึ้นนะครับคือต้องบอกว่าราศีกันเนี่ย
เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ
แต่ต้องย้ำก่อนว่าไอ้คำว่ารวยเนี่ยไม่ได้หมายความว่า
อยู่คือคนเวลาฟังเรื่องดวงเนี่ย

ช่วงที่ผมดวงดีเนี่ยผมทำงานวันละสิบห้าชั่วโมง

คือมันแบบมีโอกาสเข้ามามากขึ้น

อาจจะมีรับทรัพย์ใช้คำนี้นะ

ราศีกันที่เป็นหนี้สินอยู่ก็มีโอกาสปลดหนี้ในปีหน้า อ่า เชา เอาการ

เป็นเรื่องที่เด่นที่สุดในในชีวิตเลย

ส่วนในเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ

แต่ว่าดวงเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวจะดี

เป็นราศีที่มีพลังของธาตุดินและดาวพุธ

ก็แนะนำการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือ

ตำรับตำราความรู้นะครับ

มันจะเป็นสิ่งที่ตรงแล้วก็เหมาะกับดวงราศีกันมาก

หนังสือสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่

เขาก็ไปญี่ปุ่นตอนที่เราอยู่
มากระซิบอะไร จะไปเจอผู้จัดการเขา
ผู้จัดการใครฮะ เจอ เจอ เจอ เจอ หนูก็ เจอ หนู เจอ นะฮะอะเราไปต่อกันเลยดีกว่าอืม ทุกคนสนใจหมด ฉันเจอที่โด เวอร์อะ โด เวอร์อืม ต้น ตุน
ราศีตุล

ดวงดีไม่ได้เป็นเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะฮะ
แต่เปรียบเทียบว่าชีวิตในปีที่ผ่านมา

การสำเร็จการเริ่มต้นชีวิตใหม่

ใครที่เรียนหนังสืออยู่คุณอาจจะเรียนจบได้ทำงาน
ใครที่มีคู่แล้วอาจจะเตรียมวางแผนชีวิต

แอนที่ดีอะไรไปกว่านี้อีกปีที่แล้วเขาก็ปังมาก

ปีที่ผ่านมาก็วุ่นวาย มฤตยูเข้ามฤตยูเข้า รถเมย์ไงเออจริงด้วย
แล้วมันก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่เดือน
ค่อยเริ่มแต่ว่าจริงคือมกรา

ความราบรื่นเนี่ยก็จะมีเข้ามา มีรักใหม่ก็จะดี
ก็จะได้เริ่มคือต่อให้ไม่มีมันจะได้เริ่มใหม่อยู่แล้ว
เจอคนที่ดีไหม ในในเชิงดวงก็จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่
เพราะฉะนั้นราศีตุลเป็นราศีที่คุณมีแรงตั้งแต่คุณทำงานเข้าไปเลยเต็มที่
ใช่นะครับเพราะว่าโอกาสไม่ได้มาบ่อย
คือการที่จะดวงดีแบบนี้มันไม่ได้มีมันสิบสอง
ปีมาครั้งหนึ่งที่สุดเลยใช่ไหมถ้ามาแล้วเราคว้าโอกาสนั้นไว้เนี่ย
ตุลนี่อันดับหนึ่งเงินทองก็เป็นสิ่งที่จะตามมาในภายหลัง
ตุลสิงห์มังกร มีมีข้อระวังบ้างไหมฮะ
จริงคือมันคงเหนื่อยขึ้นเยอะนะฮะ
เพราะดาวพวกนี้มันเป็นดาวแห่งภาระความรับผิดชอบ
นะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเรามองอะไรถ้าเกิดเรามองความเหนื่อยมันก็เป็นปัญหา
แต่ถ้าเกิดเรามองความสำเร็จก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เรา

บางคนถ่ายภาพปูที่นอนเลยนอนคว่ำ
ปอกหมอนกันเลยทีเดียว

จิกกับธนูช่วงหน้ากับข่าวใส่ไข่ฮะ

พี่จิบกับธนูช่วงหน้ากับข่าวใส่ใครครับ
ปลาหมึกแท้เต่าทอง
อร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว
เอาละครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเรายังเหลืออีก สอง ราศี

ที่จริงก่อนเดือนธันวาเนี่ยจะต้องระวังอะไรไหมก่อนที่จะมกราเนี่ย
จริงช่วงนี้มันก็เป็นช่วงรอยต่อนะครับเป็นช่วงที่ คืออย่างเรื่องดวงเรื่องปีชงเนี่ย
มีการเปลี่ยนปีในแบบดั้งเดิมเนี่ยเราเปลี่ยนประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ธันวาซึ่งผ่านมาแล้ว

เปลี่ยนแล้วครับดังนั้นเนี่ยใครที่จะดีจะร้ายอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลแล้วล่ะ
ในในเชิงของคำพยากรณ์นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ก็ต้องย้ำกันว่า
ในช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่มีวันหยุดนะครับเราอาจจะไปทำบุญหลายที่นะครับ
แต่ว่า อันดับแรกก่อนเนี่ยก็คือ ให้เริ่มทำบุญที่บ้านก่อนอืม
เออพ่อแม่เนาะ พ่อแม่คนในครอบครัวนะครับ
คือถ้าเกิดเราออกจากบ้านที่มันไม่มีความสุขบางทีอย่างอื่นมันก็ลำบาก
ดังนั้นเนี่ยให้เริ่มพระที่เราไปเดินทางไปไห้นู่นไห้นี่
แต่หิ้งพระที่บ้านไม่เคยทำความสะอาดไม่เคยไหว้เลยก็ไม่มีประโยชน์ นะครับดังนั้นเนี่ยอือฮึ
อยากให้เราเริ่มเริ่มดูแลแล้วถ้าช่วงวันหยุดคุณมีเวลาเนี่ยปัดกวาดเช็ดถู
คือพระเนี่ยขัดได้เช็ดได้นะไม่ได้ว่าให้วางแบบขังอย่างนั้น

อยากใยขึ้นแล้วขังไม่ใช่ ซึ่งไม่ใช่
ดังนั้นปีใหม่เพื่อเป็นอยากให้มีสิ่งใหม่ดีเข้ามา

อ่าได้แล้วก็คือคนไทยเนี่ยไปใช้สงกรานต์เนี่ย แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราแบบเราไม่ต้องรอสงกรานต์ก็ได้ก็เริ่ม อ่า
ซะเลย ทำซะเลย อ่านะครับ ทำบ่อยก็ได้
เหลืออีกสองราศีเดี๋ยวเปิดมาคุณอาจจะต้องมาพูดถึงเรื่องปีชง
สักหน่อยเมื่อกี้คุณเผลอหลุดออกมาว่าปีชงที่จะมาเริ่มแล้ว
เดี๋ยวจะพูดปีชงแบบของจริงให้ฟัง
มีฮะไม่ใช่ปีชงปลอมหมอดูปลอมยังมีเลย
นั่นไง อย่าให้ อย่าให้ ใช้ชื่ออาจารย์ช้าง
อย่าให้พูดออกมาโดยเฉพาะหนังสือผมเนี่ย

เฮ้ยนี่มันไม่ใช่หมอช้างนี่หว่าดีไซ

ผมเลยบอกว่าเอางั้นปีนี้ผมนั่ง

ของหมอช้างของแท้ต้องเป็นหมอช้างนั่ง

เราไปที่ราศีซุปเปอร์สตาร์กันซะหน่อยไหม
ราศีพิจิกษ์ประกอบไปด้วยพี่เบิร์ดทงชัยแมทอินไต
พี่ม้าออนภากฤษฎี

รวมนะฮะเป็นการรวมของซุปเปอร์สตาร์ในวงการนะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าบังเอิญปีหน้าเนี่ยของเก่าขายดีด้วย

ศิลปินรุ่นแบบ เนี่ยรุ่นกึ่งพุทธกาล

ละครพีเรียสด้วยใช่ไหมฮะ

ชายไม่จริงหญิงแท้

เดี๋ยวใหม่ดาวิกาเล่น

โอ้โห ชอบ

เปิดกล้องไงฮะ โอ้โห กุมภา และบทนี่อยู่ใกล้กันตลอดเวลา เจริญ บทเดิมที่พี่แจ๋วเล่นป่ะ อ้าวมันก็ต้องประกบ เราดูดวงก่อนจะปีหน้าค่อยดูว่าม้ากับใหม่จะตีกันไหมนะฮะในกอง

โอเค มีจัญญบัน เป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าคือพิจิกเนี่ยครึ่งปีแรกดีนะครับ
เป็นราศีที่มีดาวพฤหัสหรือว่ามีตัวช่วยเข้ามา
การมีโชคได้อะไรมาอย่างฟลุกไม่คาดฝันนะครับ

เพียงแต่ว่าพอครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ยดวงมันเปลี่ยนพอสมควรนะครับ
คือราศีพิจิกเนี่ยจะไปเป็นราศีที่เริ่มต้นอะไรใหม่

ซึ่งคือปีถัดไปดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยจะใช้เวลาในครึ่งปีหลังเนี่ย

ยกตัวอย่างเช่นคนที่กำลังสร้างบ้านอยู่

ช่วงที่กำลังก่อสร้างเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่วุ่นวายพอสมควร

คือต้องฟังอย่างเข้าใจนะครับว่า

ปีหลังเนี่ยมันเป็นการเตรียมตัวเหมือนนักเรียนกำลังจะสอบแอดมิชชั่น
อาจจะต้องเหนื่อยอ่านหนังสือหนัก
แต่ว่าพอเข้าปีใหม่แล้วคุณก็จะมีข่าวดีเข้ามาในอีกปีหนึ่ง

นะครับแต่อย่างที่ย้ำว่าถ้าเป็นวงการนี้เนี่ย
บังเอิญปีหน้าเป็นปีที่ของเก่ากลับมาเยอะมาก
เล่นอะไรที่พิเรียส

มีมี พี่เวิร์คมีงานใหญ่

เดชเบลล่าคุณเหมียวปวรรัตน์ อ่านะครับธนูเนี่ยมันต้องบอกต้องบอกว่าเป็นราศีที่ติดอันดับเรื่องการมีโชคในปีหน้านะ

มีโชคนะครับได้อะไรมาอย่างไม่คาดฝันนะครับแต่ว่าณเดชน์อย่าเพิ่ง

คือณเดชน์อาจจะกังวลว่าอาจารย์ช้างมาแย่งพรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรหรือเปล่า
นั่นไง ไม่ได้ อาจารย์ช้างด้วยเหรอธนู
ไม่ไม่คือคือผมมีพรีเซนเตอร์ใหม่ น้ำดื่มอันหนึ่งนะต่อต่อจากณเดชน์มานะครับก็ น้ำดื่ม
คุณก็ช่างกล้าไปคิดคู่กับณเดชน์เนาะ
ไม่ใช่ผมกล้าต้องไปถามเอเจนซี่ว่าทำไมมาเลือกผมแทน อันนี้เรา
เรื่องเราเองแล้วยังไงฮะดี

นูเนี่ยหนึ่งคือให้เราตั้งเป้าหมายชีวิตให้สูงขึ้น
เพราะว่าพอดวงมันเหมือนแบบโชคมันมากขึ้นเนี่ยเราอย่าประเมินตัวเองต่ำไป
เราจะได้ในสิ่งที่เกินคาดหวังเสมอ
ดังนั้นเนี่ยให้ตั้งเป้าหมายชีวิตให้สูง ขึ้นนะครับ เฮ้ย งั้น เราลงเลือกตั้งเลย
เออ โอ้โห นะครับแล้วบอกว่า
อาจารย์ไม่จะมาเป็นผู้กำกับภูมิกับทำหมดแล้ว
ไม่ค่ะลงทุนทำละครเองเลยแล้วกันค่ะ
ฉันเห็นด้วยค่ะให้ ตั้งเป้าให้สูงขึ้น
นี่ดวงดีด้วยมาทำด้วยกัน ของหนูลักษณะราศีธนู
แล้วใช้ฉันเล่นนะเพราะฉันเป็นของเก่า
โอ๊ยวนอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามีบทปุโรหิต
ก็บอกแล้วกัน พยาค่ะนะครับแล้วเนี่ย พยาค่ะ
ถ้าดูเนี่ยให้ให้เตรียมให้พร้อมเพียงแต่ว่าท่าน
คือเวลาพูดเรื่องดวงไม่อยากพูดปีเดียวนะพูดเผื่อนิดนึงคือ หกหนึ่ง อืม

แต่หกสิบนี่ดี ผมเชื่อว่าหกสิบเนี่ยคงไปทำอะไรบางอย่าง
ที่เจ๊ง แล้วไม่ใช่แล้วไปกลายเป็นภาระในปี หกสิบ
คุณอาจจะไปสร้างเรื่องบางคนไปสร้างหนี้นี่ต้องระวังนะ
แต่ถ้าบางอย่างมันเป็นหนี้เช่นหนี้ผ่อนบ้านหนี้ทำธุรกิจเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
งานดีเงินดี ธนูไม่เจอกับดวงดาวร้ายๆอะไรเลย

ดาวพฤหัสเปลี่ยนก็ มีผลในทางที่ดีสำหรับราศีธนูไว้ซ้ำไปนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าอยู่ในอันดับเนี่ยธนูก็ถือว่าคะแนนแบบระดับประมาณ B อะไรอย่างเงี้ยนะ อา
ประมาณนั้นเท่านั้นเลยนะเป็น เป็นราศีที่ ที่โอเคแต่ทีนี้คนมีโชคเนี่ยหมั่นบริจาคทรัพย์อยู่เสมอ นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเราทำบุญในช่วงปีใหม่ตรุษจีน โอเคเนาะ โอ้โหวันนี้เราทำประจำอยู่แล้ว
จะมาสักเปิดคุณมาคุยเรื่องปีชงหน่อยได้ไหม นะฮะ ไม่ต้องไลฟ์ไม่ต้องไลฟ์มาที่เนี่ยแหละ หรือมูไนท์เขาอยากจะเชิญคุณให้ไป ทำไมอะปีหน้า เดี๋ยวไลฟ์มาจากมาเก๊าเลย เขากลับมา เอาละ

ไม่ก็ไปจัดที่นู่นเลยไปทำเทปส่งมาไง
เอาอย่างนี้เหรอเมืองจีนยังไปทำมาแล้วเลย

ผู้อาวุโสสุดเชิญค่ะ
ก็ปีใหม่ต่อปีไหนเนี่ย
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ฉันคิดว่าทุกคนรักตัวเอง
นะถ้าเกิดคุณรักตัวเองเนี่ยคุณก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
กายวาจาใจแล้วก็ความคิดทุกเรื่องราว
เมื่อคุณดูแลกายวาจาใจดีแล้วเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีและมีสติอย่างดีด้วย
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ไม่ขับนะฮะถ้าเมาขับก็ไม่ถึงบ้านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
วันนี้เราไปกันก่อนแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะฮะสวัสดี